มาถึงช่วงที่จะเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณ

ซึ่งเมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณสุภานีคุณอาริยา
ก็พูดถึงเรื่องการช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์

ใส่แล้วสวยใส่แล้วพอดีตัวเราหรือเปล่า
แต่คราวนี้ผมพาไปดูเทคโนโลยีที่ทันสมัย

เขามีห้องลองเสื้อผ้าเสมือนจริง
คุณสามารถเอาตัวคุณเข้าไปในโลกออนไลน
ไปลองเสื้อผ้าได้เลยโดยที่คุณไม่เหนื่อยด้วย
และที่สำคัญคุณจะได้เสื้อผ้าที่เป๊ะกับคุณด้วยนะครับ
ติดตามเทคโนโลยีนี้จากคุณจิรภาสุริสุขกันครับ
แล้วสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนป้ายโฆษณาหรือป้ายราคา ก็จะลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์ อี ไทยแลนด์เบส ดอท คอม พร้อมปรากฏภาพของสินค้าที่เราสแกน ให้สามารถซื้อสินค้าออนไลน์ โดยตัดเงินผ่านระบบชำระเงินออนไลน์ และรอรับสินค้าอยู่ที่บ้านได้ใน
โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาหอบฮิ้วสินค้านั้นกลับมาบ้านเอง
และยกระดับการช็อปออนไลน์ไปอีกขั้น
กับการนำเทคโนโลยีภาพเสมือน

ก็จะปรากฏภาพของสินค้าบนชั้นวางของ
ระบบก็จะจับเซ็นเซอร์ที่มือ
หากสนใจสินค้าไหนก็นำมือไปแตะค้างไว้ที่สินค้านั้น
พร้อมชำระเงินออนไลน์และรอรับสินค้าที่จัดส่งได้ทันทีค่ะ
ซึ่งเปรียบเสมือนว่าเรากำลังอยู่ในร้านนั้นจริงค่ะ

เครือสหพัฒน์มองว่าการนำเทคโนโลยีนี้มาใช้จะช่วยลดต้นทุนในการตั้งร้านค้าใหม่ๆได้ถึงร้อยละห้าสิบ คือในอนาคตนี่คนก็อาจจะ มีต้องการซื้อของง่ายๆสะดวกสะดวก

อาจจะทำให้เรามีจุดจุดขายของนี้มากขึ้น
โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องไปเช่าไม่ต้องไปตั้งสร้างเป็นอาคาร
ถ้าสามารถสามารถที่จะขายของได้
แค่ไปเช่าที่เล็กที่หนึ่ง
นะแล้วก็สามารถซื้อแล้วส่งถึงบ้านได้
น่าจะเป็นอนาคตอันหนึ่งที่สำคัญมากทีเดียวครับ
โดยเทคโนโลยีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
การขายสินค้าเพิ่มเติมจากวิธีการขายแบบปกติค่ะ
สำหรับสาวคนไหนที่เวลาเจอเสื้อผ้าที่ถูกใจ
ก็อยากจะลองว่าเข้ากับรูปร่างของตัวเองไหม
แต่ก็ไม่อยากเสียเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านั้นไปมาค่ะ
ตอนนี้ค่ะมีเทคโนโลยีห้องลองเสื้อผ้าแบบเสมือน
ทำให้สาวๆอย่างเราไม่ต้องเปลี่ยนชุดเสื้อผ้านั้นไปมาค่ะ

ที่จำลองห้องลองเสื้อแบบเสมือน
ระบบจะนำภาพของลูกค้าถ่ายไปยังหน้าจอ

พร้อมให้ลูกค้าเลือกเสื้อผ้าที่สนใจจากหน้าจอ
หลังจากเลือกแล้วระบบจะนำเสื้อผ้าที่ถูกเลือกนั้น
มาจำลองสวมเข้ากับรูปร่างในหน้าจอ
เสมือนได้เปลี่ยนชุดในห้องลองเสื้อ
โดยที่ไม่จำเป็นต้องถอดเสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่นั่นเองค่ะ
โดยเทคโนโลยีเหล่านี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนา
ให้มีความเสมือนจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ
และจะถูกนำมาใช้จริงในช่วงปีหน้า
ถือเป็นการเปิดมิติใหม่ของการซื้อสินค้า
ที่เสริมความสะดวกมากยิ่งขึ้น
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน